อ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐขี่ปาดหน้าชักปืนขู่
บนถนนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่ดอมอ่านที่วอลด้านหลังไป
ผู้ชายคนหนึ่งบอกเขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ชักปืนขู่ใครคนขับรถหกล้อครับ
เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครตรงนี้นี่หันตรา
ตะบนหันตรานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมามีปัญหากับพี่คนขับรถหกล้อ
ขี่ขวางกันโอ้โหอย่าง นี้ มีเหลืองแน่นอน ถ้าแบบนี้มีเหลืองแน่นอน โอ้โ ฮ เออ
คุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียกให้จอดเรียกให้จอดปั๊บเดินมานะครับ
ถือปืนไปด้วยมาเถียงกันนะฮะ เรื่องอะไรอะเรื่องขับรถปาดหน้า
แล้วก็เลือกไม่เปิดไฟเลี้ยวโดยผู้ชายคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
คุณผู้ชมอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะนะครับถือปืนให้เห็นตลอด
แล้วทั้งสองฝ่ายนะครับก็ไปนัดเจอกันเฮ้ยไปเจอป้อมตำรวจแล้วดีกว่าป่ะ
แต่ถ้าว่าผู้ชายคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับไปรอเหรอไปรอเหรอ ไปไหนไม่รู้ เออ ก็เป็นเจ้าหน้าที่อะ อ้าว
จะขับรถไปส่งท่อปูนซีเมนที่ปฐุม
ระหว่างทางผมก็ขับมาปกติของผมไม่ได้ปาดหน้าใครพี่

จู่คู่กรณีขี่รถมาปาดหน้าผม

แล้วก็เอาปืนมาเนี่ยปืนเนี่ยปืนนะครับ
เอาลงมาให้ผมดูแล้วบอกด้วยนะ
ของจริงของจริงผมก็เลยให้หลานถ่ายคลิปไว้ครับ
แล้วก็บอกให้จอดให้ชิดซ้ายจอด
แล้วก็เขาบอกถ้ามึงไม่จอดไม่จบแน่เขาบอกงี้ ก็เลย

ถ้าถ้าเป็นเจ้าที่รัฐก็คงไม่กล้ายิงแล้วก็เลยจอด ทำไมเขาถึงลงมาทำปืนอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าเราไปปาดซ้ายไอ้ปาดรถหน้ารถ
เขาแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยว แต่ผมเห็นระยะมันไกลแต่ว่าปกติอะไฟเลี้ยว มันติดบ้างไม่ค่อยติดบ้างเรายังไม่ได้ไปแก้ไง แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าผมเห็นมันอยู่ไกลไม่น่าจะปัก นี่แหละครับพี่เอเขาก็นามสมมุตินะพี่
เขาก็เอาคลิปจากกล้องมือถือเขาไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยา
แล้วนะครับเพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือ
เปล่านะฮะเพื่อจะได้นำตัวมาดำเนินคดีนะครับจะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับ
ใครอีกครับคุณผู้ชมใจเย็นๆโอ้นี่เห็นหน้าแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้เบอร์เนี่ยเห็นหน้าชัดเลย โอ้โหต่อให้ใส่หมวกกันน็อก